บอกต่อกันมาหน่อยนะครับเมื่อวานมีสาย หนึ่งสามแปด เส้นทางอู่ราชประชาหมอชิดสอง
แล้วก็สายหนึ่งสี่ศูนย์เส้นทางสแหมดำอนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ย
เขาทดลองวิ่งนะฮะซึ่งเป็นโครงการก่อนที่ขอสมกร
ช่วงนี้ก็เลยเอาออกมาวิ่งสักคันสองคันสามคันสี่คัน ให้ได้ลอง
ให้ได้ลองนั่งกันก่อนว่ามันสบายยังไงนะ
ประชาชนก็บอกว่าภายในรถเนี่ยก็กว้างขวางดี รู้สึกนั่งสบายกว่ารุ่นปัจจุบัน ที่ทางขอสมกเนี่ยมีการนำมาให้บริการ

แปลกใหม่และสถานที่กว้างและคือบริการดีราคาเท่ากัน
อยากให้รถอย่างนี้ออกมาเยอะเพราะว่าช่วงเช้ามันเป็นช่วงที่ว่าเร่งด่วนแล้วบางทีรถมันขาดระยะ
เรายืนรอไม่ไหวบางทีเราก็ต้องไปต่อ
ดีดีค่ะ บอกที่นั่งก็ดีค่ะ ค่ะดีทุกอย่างนะคะ ค่ะ
คือประทับใจหมดทุกอย่างคือที่นั่งเบาะนั่งก็มีเยอะนะคะ
ลูกค้าก็จะผู้โดยสารก็จะไม่ได้ยืนเยอะค่ะที่นั่งเยอะมากค่ะ
นี่ความเห็นส่วนหนึ่งของผู้โดยสารนะครับด้านของพนักงานขับรถก็บอกว่าก็
จากการมาทดลองขับเนี่ยเพราะว่าขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ท่ามกลางการจุผู้โดยสารราว ห้าสิบถึงหกสิบ คน ซึ่งถือว่าไม่มีปัญหาในการเดินรถครับ ครับ
มันหนักหนักช่วงบนถังก๊าซมันก็ออกตัวหนักแต่มันก็เกาะ
วิ่งดีวิ่งดีวิ่งแบบมั่นคงดีมันแน่น
มันไม่ร่อนมันเหมือนรถรถใหญ่ เหมือนรถใหม่
ม่รถดีรถหนักมันก็จะแน่นดี
เกาะถนนดีแต่ว่านิ่มก็คือพวงมาลัยมันก็จะนิ่ม

มีทั้งหมด สอง คันครับ โดยวิ่งทดสอบเสมือนการใช้งานจริง
ในสภาพการจราจรของกรุงเทพนะฮะ
ในสาย หนึ่งสามแปด เส้นทางอู่ราชประชาหมอชิดสอง
แล้วก็สาย หนึ่งสี่ศูนย์ เส้นทางสแมดำ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

เพื่อทดสอบสมรรถนะของรถตอนขึ้นสะพานด้วย
ฟังก์ชันการใช้งานภายในรถ
เครื่องยนต์ที่ต้องสามารถวิ่งบนสะพานแขวน
ขณะที่บรรทุกผู้โดยสารไม่น้อยกว่า แปดสิบ คนด้วย
โดยจะวิ่งทดสอบ สาม วันนะครับ ก็คือวิ่งไปแล้วเมื่อวานนี้
แล้วก็วิ่งวันนี้อีกหนึ่งวัน รวมถึงวันพรุ่งนี้ สิบหก มีนาคมด้วยนะครับ

ระหว่างขอสมกกับทางบริษัทเอกชนแล้วนะ
คาดว่าจะรับมอบครบทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน
ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับผม

ลองเบาะเมื่อกี้นะครับเห็นเบาะยังไม่ได้แกะเลยนะ

เดี๋ยวมิถุนาใช่ไหมคะใช่ครับสี่ร้อยแปดสิบเก้าคันครบนะคะ